คดีนี้น่าจะจบแล้วนะคะคดีการเสียชีวิตของน้องการ
เด็กชายอายุหกขวบหายจากบ้านตั้งแต่สี่กรกฎาคม
แล้วก็ถูกมาพบเป็นศพเหลือแต่ครึ่งท่อน
ก็ตั้งคำถามกันเยอะว่าน้องถูกฆาตกรรมหรือเปล่า
เมื่อวานนี้พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองตั้งโต๊ะแถลงข่าว
พร้อมกับคุณหมอโรงพยาบาลพระปกเกล้ายืนยันชัดเจนนะคะ
ว่าการเสียชีวิตสาเหตุการเสียชีวิตของน้องการเนี่ย
ไม่ได้เป็นการฆาตกรรมไม่ได้เป็นการฆาตกรรม
นายแพทย์อนิรุธวรวาสเป็นแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้า
บอกว่าคือตอนนี้สามารถระบุสาเหตุการตายได้แล้ว
ว่าน้องการอาจจะถูกสัตว์มีพิษเช่นงูกัด
แล้วก็น้องก็เสียชีวิตหลังจากนั้นอาจจะถูกตัวเงินตัวทอง
แทะกัดอะไรก็ว่ากันไปนะคะ คือบาดแผลก่อนตายเนี่ย
เราก็ถามคุณหมอว่ามันก็มีบาดแผลบ้างก่อนตายเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุทำให้น้องเสียชีวิต
คุณหมอบอกว่าบาดแผลเนี่ยนะไม่ได้มาจากการถูกทำร้ายร่างกายนะคะ ถามต่อแล้วแผลที่พบเป็นรอยฉกรรจ์ล่ะ
คุณหมอบอกว่าแผลที่พบเป็นรอยชะกันเนี่ยมันเกิดจากการแทะของสัตว์เป็นบาดแผลเกิดขึ้นภายหลัง
หลังจากที่น้องเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้น
ไม่พบ การบาดเจ็บบริเวณศีรษะลำคอแล้วก็ช่วงอกซึ่งเป็นส่วนสำคัญ
ที่เป็นเหตุทำให้เสียชีวิตได้และจากพยานบุคคลพยานวัตถุ
พยานเอกสารผลการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
ประกอบกับความเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางนิติเวช น่าเชื่อได้ว่าการตายของน้องเนี่ย
ไม่ได้เกิดจากการฆาตกรรมนะคะแต่เป็นการตายโดยผิดธรรมชาติ
จากสาเหตุอื่นซึ่งไม่สามารถระบุได้แน่ชัดหลังจากนี้นะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องตามต่อที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณหมอจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าหน่อยค่ะ
เรายังไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่าเป็นลักษณะของการที่ตัวน้องเองถูกทำร้ายร่างกายมีร่องรอยมีบาดแผลที่เกิดจากการทำร้ายร่างกายนะครับบาดแผลที่เกิดขึ้นภายหลังตาย
การถูกสัตว์กระทำไม่ได้เกิดจากการที่ถูกมนุษย์กระทำจากการตัดนะครับการหั่นการสับใดๆทั้งสิ้นนะครับในลักษณะ
การแท้ของสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าณเบื้องต้นตอนนี้ต้องตอบว่าเรายังไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่า
เป็นลักษณะของการที่น้องการถูกทำร้ายและทำให้ถึงแก่ความตายระยะเวลาสั้นๆแค่นี้เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นช่วงเช้าด้วยเนี่ยหมอคาดการณ์ว่าไม่น่าจะ
อันนี้ก็เป็นผลชนะสูตรนะคะคุณผู้ชมทีนี้มาดูทางครอบครัวของน้องการกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้เราได้มีโอกาสไปคุยกับพระบังเอิญนะคะซึ่งเป็นพระเพื่อนสนิทของพ่อแล้วก็อาของน้องการบอกว่า
ตั้งแต่พิธีชาปนกิจศพของน้องการผ่านไปนะอาทั้งสองคนมาทำบุญทุกเช้า
โดยเฉพาะวันโกนอาสะพ้ายเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอกว่าฝันถึงน้องการใส่ชุดขาวเหมือนคนจะมาถือศีลมาปลดมาปรากฏตัวให้เห็น
แล้วก็ค่อยหายไปซึ่งน้องการเนี่ยน่าจะได้รับผลบุญที่ทางครอบครัวเนี่ยคือทำไปให้นะคะ
ครับ ป้าสะพ้ายเขาไปฝันดีแต่แม่เขาก็ฝันไม่ดีหนูฝันว่าผ้าขาวที่ห่อลูกก็ขาด
อ้าวแล้วมันหมายความไงก็บอกว่าแม่ทำอะไรขัดบกตกพ่องหรือเปล่า
แม่แม่แม่ยังทำอะไรไม่เต็มที่ให้กับลูกนะ แล้วแม่เขาก็ทำทำตาแดงแดงก็บอก
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่เราได้มีโอกาสพูดคุยนะคะ
นักข่าวของเราคุณคารินไปคุยนี่ค่ะ
ของน้องการนะคุณผู้ชม

ว่าจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องหรือเปล่า
สาเหตุมันไม่ใช่เรื่องของการฆาตกรรม
ของน้องการบอกว่าก็คลายเครียดไปได้เปราะหนึ่งนะคะ
คลายความกังวลไปได้จากกระแสสังคมที่โจมตีก่อนหน้านี้นะคะ
แม้ว่าแพทย์จากโรงพยาบาลพระปกเก้ายืนยันว่าน้องการไม่ได้ถูกฆาตกรรม
แต่อาของน้องการยืนยันว่าเดี๋ยวก็ต้องรอ
รอผลตรวจอย่างละเอียดจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ว่าน้องการเนี่ยสุดท้ายแล้วเสียชีวิตจากการที่ว่าถูกงูฉกงูกัดแล้วเสียชีวิต
แล้วร่างที่แยกเป็นชิ้นส่วนเนี่ยนะคะถูกตัวเงินตัวทองมาแทะหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวต้องรอจากโรงพยาบาลตำรวจค่ะ